ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนเฝ้ามองแล้วก็จับตารอกรณีวัคซีนทางเลือกเนี่ยนะคะ

จากกรณีการแถลงของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่มาแถลงการนำเข้าวัคซีนทางเลือก
ซิโนฟาร์ม หนึ่ง ล้านโดสนะคะ โดยยืนยันว่า หนึ่ง ล้านโดสที่จะนำเข้ามาในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้
อันนี้ไม่เกี่ยวข้องนะคะกับ ยี่สิบ ล้านโดสของ เอ็กแคป Asset นะคะที่ออกจดหมายมาก่อนหน้านี้
นะคะสีส้มๆเนี่ยหลายคนคงจะเห็นกันไปละอันนี้เป็นภาพเมื่อวานค่ะ
ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ร่วมกันแถลงความร่วมมือนำเข้าวัคซีนโควิด สิบเก้า ทางเลือกซิโนฟาร์มค่ะ
หลังจากที่ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ให้บริการทางการแพทย์ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า สามารถนำเข้าวัคซีนได้เองภายใต้กรอบกฎหมาย
แล้วก็มีการแถลงโดยนะคะนายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์บอกว่า
วัคซีนซิโนฟาร์มที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำเข้ามาจากบริษัทไบโอจีนีเทค
ล็อตแรกในเดือนมิถุนายนนี้จำนวน หนึ่ง ล้านโดส โดยเป็นวัคซีนทางเลือกที่จัดหามา
โดยงบประมาณรายได้ของราชวิทยาลัยนะคะ จึงไม่ใช่วัคซีนฟรี
เหมือนวัคซีนหลักของรัฐบาลค่ะ อ๋อ งั้นก็แปลว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะฉีดซิโนฟาร์ม
ฉันรออยู่ต้องจ่ายตังค์เองนะ จ่ายตังค์เองค่ะแต่ว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไง
เอามาฟังกันต่อ คือราคาขายเนี่ยคาดว่าไม่เกินโดสละ หนึ่งพัน บาท
เป็นค่าวัคซีนนะคะ ค่าประกันค่าขนส่งคือไม่ได้คิดกำไรอะไรใด อืม
เพราะว่าเป็นหน่วยงานของรัฐ ถามว่าตอนนี้มีติดต่อเข้ามาหรือยัง
มีแล้วนะคะ อ๋อ งั้นแปลว่าที่คุณมรดีบอกว่าคิดโดสละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
แต่เจ้าซีโนฟาร์มเนี่ยมันต้องฉีดสองโดสถูกไหมห่างกันประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์
แปลว่าถ้าเกิดว่าเราฟังอยู่เนี่ยอยากเตรียมตังค์จะฉีด
ฉันจะฉีดซีโนฟาร์มฉันต้องเตรียมตังค์ในกระเป๋านี่ประมาณ สองพัน บาท
ประมาณนั้นแต่ว่าต้องดูว่าหน่วยงานที่รับไปเนี่ย
จะไปบริหารจัดการอย่างไรนะคะหลังจากนั้นต่ออีก
ตอนนี้มีหลายองค์กรนะคะที่ติดต่อสั่งจองมาเรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกัน
ส่วนที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เลือกวัคซีนซีโนฟาร์มเพราะอะไรค่ะ
เพราะว่าเป็นวัคซีนที่มีเอกสารรับรองจากองค์การอนามัยโลก
ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ออยสะดวกแล้วก็ง่ายในการพิจารณา
และทางราชวิทยาลัยจะไม่ให้ไม่ใช้วัคซีนซีโนฟาร์มไปตลอดนะคะ
หากวัคซีนในไทยมีเพียงพอก็จะหยุดซื้อ
โดยซิโนฟาร์มสามารถฉีดได้ตั้งแต่กลุ่มอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
แล้วก็ไม่จำกัดเรื่องของอายุด้วยทีนี้มีอยู่บางช่วงบางตอนในการแถลงเนี่ยนะคะ
สื่อมวลชนถามย้ำค่ะ ถามย้ำว่าวัคซีนซิโนฟาร์ม หนึ่ง ล้านโดสที่จะนำเข้ามาเนี่ย
เกี่ยวข้องกับโควต้า ยี่สิบ ล้านโดสของบริษัท แอคแคป เอสเซท หรือไม่ เกี่ยวข้องหรือเปล่า
เรื่องนี้ค่ะนายแพทย์นิธิถึงกับลุกยืนขึ้นยืนยันเลยนะคะ
ว่าไม่เกี่ยวข้องกันค่ะ
ผมเห็นหลังพวกคุณอีกเมื่อวานเนี่ยผมนึกว่าอะไรก็ไม่รู้
จะนอนอยู่แล้วใครส่งมาให้ผมก็ไม่รู้ ผม ก็เลยไม่รู้จักค่ะขอทราบความ ชัดเจน
ผมก็อย่างที่ตอบไปในสื่อไม่รู้จักไม่เห็นไม่เคยเห็น นะครับ
แตกย่อยจากเมื่อกี้ค่ะก็คือว่าขอคำยืนยันนิดนึงค่ะ
ว่าวัคซีนชิโนฟาร์มหนึ่งล้านโดสนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับยี่สิบล้านโดส
ตามหนังสือที่ร่อนมาเมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะ ให้ยืนยันผมต้องยืนแล้ว
ยืนและยันไม่เกี่ยว เนี่ยค่ะ จังหวะที่ที่ท่านยืนแล้วก็ยืนยันนะคะ
ทีนี้มีอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่หลายคนก็ไปถามความเห็นจากท่านแหละ
ยืนยันด้วยอีกคนนึงค่ะท่านก็ยืนยันนะคะว่าการนำเข้าวัคซีน

ว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้ปิดกั้น
การนำเข้าวัคซีนทางเลือกให้กับประชาชน
คือคู่ขนานไปกับรัฐในการจัดหา ให้นะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เนี่ยวัคซีนที่ในบ้านเรานะ

ตัวล่าสุดที่เพิ่งอนุมัติเมื่อวานทวนกันนิดนึงค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ผลิตเชื้อตาย ซึ่งใช้อย่างที่คุณมนฤดีบอก สิบแปด ปีขึ้นไป
เวลาฉีดเนี่ยฉีดห่างกันประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ แล้วผลข้างเคียงเนี่ยคือมันก็อาจจะมีบ้าง
ที่ทำให้รู้สึกปวดหัวกล้ามเนื้อปวดกล้ามเนื้อเป็นผื่นเล็กน้อยมีไข้
เอาต่อเนื่องจากคุณมนฤนีสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ
ทีนี้ทางราชวิทยาลัยขออภัยนะคะราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขาก็ออกมายืนยันเนี่ยนะคะว่า
จำนวนที่เขานำเข้าหนึ่งล้านโดสเท่านั้นแต่ทีนี้หลายคนเห็นประกาศค่ะ
ลักษณะเป็นคำยืนยันบอกว่ามี ยี่สิบ ล้านโดส คือเป็นข่าวเมื่อช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ
แล้วท่านนำเข้ามาจำนวนสรุปเป็นหนึ่งล้านโดสหรือยี่สิบล้านโดสและบริษัทนี้เอาเข้ามาจริงหรือเปล่า
คนที่จะตอบคำถามนี้ได้ก็คืออย. เพราะเวลาที่มีการนำเข้ายาหรือวัคซีนต่างๆ
จะต้องรู้เอาเข้ามาก็ต้องขออนุญาตเขาด้วยนี่นะคะ
นายแพทย์ภัยศาลดั่นคุ้มค่ะเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่า
ซึ่งเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายสถานที่ผลิตคือสถาบันชีววัตถุแห่งกรุงปักกิ่ง
ที่สำคัญซีโนฟาร์มค่ะได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกแล้ว
โดยการขึ้นทะเบียนวัคซีนตัวนี้ในประเทศไทยจะเป็นการใช้ในภาวะฉุกเฉิน
ขั้นตอนก็ต้องยื่นคำขอใบอนุญาตเพื่อเข้ารับอนุญาตนะคะ
ขอหนังสือรับรองมาตรฐานสถานที่ผลิตยา
ซึ่งออยก็มีการตรวจสอบประเมินคุณภาพความปลอดภัยประสิทธิภาพแผนการจัดการความเสี่ยง
อนุมัติให้ใช้ในภาวะฉุกเฉิน
และอย.ยืนยันไม่ปิดกั้นภาคเอกชนในการยื่นขอขึ้นทะเบียน
ส่วนกรณีมีอีกบริษัทหนึ่งหรือเปล่าคะ อย. ที่เขาออกประกาศไปเนี่ยนะคะ
เป็นข่าวในโลกโซเชียลมีเดียบอกว่าจะนำเข้า ยี่สิบ ล้านโดส
อ้างว่ามีการนำเข้าเนี่ยยี่สิบ ล้านโดสให้แก่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ อย.
ค่ะ ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นพบว่าบริษัทดังกล่าวไม่ได้เป็นผู้รับอนุญาตนำเข้ายา
ไม่เคยมายื่นขอขึ้นทะเบียนวัคซีนกับออยด้วย
ซึ่งตามหลักการที่จะนำเข้าวัคซีนในประเทศไทยต้อง
ต้องเป็นผู้ที่รับอนุญาตนำเข้าและต้องมาขอขึ้นทะเบียนวัคซีนกับออยก่อนนะคะ

สรุปว่าไม่มีรายชื่อบริษัทนี้

พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
ตอนนี้ท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีไปฟังการแถลงด้วยนะคะ
แล้วก็เปิดเผยว่าจะขอจองวัคซีน

เนื่องจากตอนนี้เป็นพื้นที่สีแดงค่ะ

ประชาชนอยากจะได้วัคซีนไปใช้นะคะ

ใช้คำว่าอย่างน้อย ห้าแสนโดส

ว่าราชการจังหวัดออกมาเปิดเผย

ราชวิทยาลัยจุฬาพร บอกว่าถ้าสามารถสั่งซื้อ
การจัดซื้อวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่ ตอนนี้ประสานไปที่กระทรวงมหาดไทยนะคะ

ทางท้องถิ่นเอาเงินท้องถิ่น

ขอถามก่อนกระทรวงได้หรือเปล่า
ถ้ากระทรวงมหาทัยปลดล็อกค่ะ

ก็บอกพร้อมนะคะจะสนับสนุนงบ

จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้เลยค่ะ